บางทีเราไม่ค่อยได้ยินนะว่าแมวมันจะได้รับอุบัติเหตุอะไร
หลังคามันก็สามารถกลับมายืนได้
แต่แมวตัวนี้สิคุณผู้ชมต้องบอกว่าโชคร้ายจริง

ถูกต้องคุณผู้ชมเนี่ยเป็นภาพแล้วก็เป็นนาทีระทึกใจเหมือนกันนะที่พี่กู้ภัย
จากศูนย์วิทยุอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูจังหวัดปฐุมธานี
มาช่วยเหลือแมวที่มันตกจากหลังคาแล้วก็ถูกเหล็กแหลมเสียบแล้วแหลมขนาดไหนคุณผู้ชมดูเอา
จุดนี้อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะบริเวณซอยบ้านกลางหนึ่งทับสี่ซอยทุ่งตาลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
พบแมวไม่ทราบเพศสีเทาดำท้องขาวอายุประมาณหนึ่งปีเนี่ยถูกเหล็กเสียบทะลุท้อง อยู่บนกำแพงสูงประมาณสามเมตร
ครับ แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องสืบเลยว่าแมวมันจะเจ็บปวดทรมานร้องโอดโอยเมี้ยวเมี้ยว ขนาดไหน อา เออ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็เลยตัดเอาอุปกรณ์ตัดทางเนี่ยตัดเหล็กออกนะคะท้ายที่สุดสามารถช่วยแมวได้สำเร็จนะ
แล้วก็ปฐมพยาบาลให้มันปลอดภัยให้มันรู้สึกดีขึ้น
คุณผู้ชมเนี่ยเหล็กยังเสียบมาอยู่เลยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ นี่นี่เอาไปทั้งเอาไปทั้งเหล็กนั่นแหละ

ใช่แล้วก็จะได้รักษาตามขั้นตอน

อีกแบบหนึ่งไม่ใช่ว่าจะกระชากออกเลยก็ไม่ได้นะ

ปรากฏว่าไม่มีใครออกมาแสดงตัว

ไม่มีเจ้าของแต่อย่างน้อยเนี่ย

ดูแลมันนะ ค่ะก็ต้องชื่นชมพี่

แจ้งด้วยนะครับผมดิฉันมีประสบการณ์นะแมวติดยังไงอะ
มันตายไปแล้วอะ โอ้น่าเห็นใจบางตัวก็รอดบางตัวก็ไม่